ร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณโอวรุธวรธรรม
หลายท่านก็ส่งมาเสียใจกับการจะไปของโกโบริของฉัน
เพราะว่าคุณโอเนี่ยโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมด้วย

แล้วก็อีกไม่กี่วันสิบเจ็ดกันยาเป็นครบรอบวันเกิดของคุณโอด้วยเหมือนกัน

ก็หลายคนที่ยังไม่ทราบข่าวนะคะคือคุณโอเนี่ย

แล้วก็หัวใจหยุดเต้นที่บ้านพักที่จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาประมาณสักสองทุ่มกว่า
จากนั้นก็นำส่งโรงพยาบาลแพทย์ก็ปั๊มหัวใจ

ในระยะเวลาสองวันที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายเมื่อคืนนี้
ตีสองสี่สิบนาทีช่วงเช้ามืดสิคุณโอวรุธก็จากไปอย่างสงบนะคะ
คุณพ่อแรมเองก็เปิดใจถึงความรู้สึกด้วย
บอกว่าจริงก็ทำใจเอาไว้อยู่แล้ว
เพราะว่าคือพอเห็นสภาพลูกเนี่ยพอจะรู้แล้วล่ะว่ามันยาก
คุณหมอก็บอกว่า ห้าสิบห้าสิบ อืมก็คุณพ่อก็บอกนะคะว่าก็ให้ลูกได้ไปสบายนะคะ
โดยคุณพ่อแรมวรธรรมค่ะคุณพ่อของคุณโอวรุธวรธรรม
ก็ไปที่โรงพยาบาลนครพิงกลางดึก
คุณพ่อให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยนะโดยคุณพ่อเป็นคนบอกกับผู้สื่อข่าวเองว่า
ลูกชายจากไปอย่างสงบแล้วเมื่อเวลาตีสองสี่สิบนาที
คุณพ่อบอกว่าอาการเขาหนักมากถ้ารอดก็เป็นเจ้าชายนิทรา
ก็เลยอยากจะปล่อยให้เขาไปดีตอนนี้ก็รู้สึกเสียใจ
และถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอให้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันเหมือนเดิมค่ะ
ตอนตอนนั้นคุณพ่อได้ได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมครับ ไม่ฮะหมอโทร
เรียกมา กลับบ้าน

จะ เราปรึกษากันจะให้อยู่วัดพระสิงห์

เขาจะเคลื่อนศพช่วงช่วงเช้า
ทั้งนี้ให้รับออกได้ประมาณ
ครึ่ง เวลาราชการ อ๋อครับผม

เราก็สบายใจเพราะว่า
อย่างก็จบกันไป เขาก็จะโทรมาหาเรา แต่ตอนเนี้ยเราก็จะกลับไปวัดสัมปศักดิ์ แต่เขา อายุสั้น หน่อยนะ

สี่สิบแปด วัน
เกิดเขา สิบเจ็ดกันยา
ญาติก็จะไว้วัดพระสิงห์ถ้าไม่ได้วัดพระสิงห์นะครับ ก็จะมา

ทางทางสัมปศักดิ์ไม่ว่าง ไปญาติไปโยมเรา
คือบทสัมภาษณ์นี้ถือว่าเป็นการแจ้งข่าว
เป็นทางการจากคุณพ่อผ่านสื่อ
แต่ทีนี้เมื่อช่วงเวลาตีสองสี่สิบนาที
ไปดูที่อินสตาแกรมของพี่นีโน่
คุณนิโนเมธานีบุรณสิริ

แล้วก็เป็นตัวอักษรสีขาวเขียนสั้นบอกว่า

ในวัยสี่สิบเก้าปีนี่แหละค่ะ

ต่อการจากไปของคุณโอเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยก่อนที่จะมีโพสต์สุดท้ายเมื่อวานนี้

ผู้สื่อข่าวบอกว่าทันทีที่คุณนิโน่

แล้วก็โพสต์ให้แฟนคลับช่วยกันส่งกำลังใจ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วปฏิหารมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ

ขอรับศพออกจากโรงพยาบาลช่วงบ่ายวันนี้

ที่ถนนสามล้านในตัวเมืองเชียงใหม่

จากนั้นค่อยมีพิธีชาปนกิจนะคะ
ทางด้านของครอบครัวของคุณโอเอง

คาดว่าจะเดินทางไปรับร่างของคุณโอ

ติดตามบริการพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากโรงพยาบาลนครพิง
เชียงใหม่ครับ คุณผู้ชมคะที่ฉันยืนอยู่ที่บริเวณหน้าตึกนิติเวชนะคะโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นห้องรักษาศพ
ซึ่งเป็นที่เก็บร่างของคุณโอวรุธวรธรรมและตรงจุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่ครอบครัววรธรรมเดินทางมารับร่างของคุณโอไปประกอบพิธีทางศาสนาแต่จนถึงขณะนี้นะคะยังไม่มีครอบครัวเดินทางมาค่ะคาดว่าจะมาในช่วงบ่ายวันนี้นะคะซึ่งบรรยากาศขณะนี้ที่บริเวณหน้าตึกนิติเวชนะคะ

ปักหลักรอติดตามรายงานข่าวกันอยู่ที่นี่กันเป็นจำนวนมาก

ที่หน้าห้องแผนกรักษาศพโรงพยาบาลนครพิง

ที่ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ

แล้วก็ยืนแสดงความอาลัยต่อการจากไป
อย่างกระทันหันของคุณโอวรุษ

เป็นแฟนคลับที่ติดตามคุณโอมาตั้งแต่แสดงเป็นพระเอก

จากนั้นก็ติดตามข่าวและผลงานของคุณโอมาโดยตลอด

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจนกระทั่งเสียชีวิต

ในการจากไปของคุณโอเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ป้าอยู่ในเมืองนะแต่ว่าป้าเป็นคนกรุงเทพ แต่ว่ามาอยู่นี่นานแล้ว แต่มาอยู่นี่ไม่เคยเจอเขา ว่าเขาอยู่ ก็ตั้งแต่คู่กรรม พอดีป้าอยู่ทางก็ไม่ไกลจากนี่เนาะ ป้าก็เลยนั่งรถสองแถวมา ก็มารอ ติดตามผลค่ะติดตามผลงานมานานเราประทับใจอะไรผลงานของคุณนีโน่มาก ก็ก็แสดง
ตั้งแต่คุกกำแล้ว แล้วตอนหลังรู้ว่าเขาป่วยไม่ค่อย
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวียังได้เดินทางไปสำรวจการเตรียมความพร้อมที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารซึ่งจะเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาในเย็นวันนี้พบว่ามีการตระเตรียมความพร้อมแล้วนะคะซึ่งมีญาติคนใกล้ชิดและคุณนีโน่เมธานีเดินทางมาดูสถานที่ไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะนำร่างของคุณโอมาประกอบพิธี

ช่วงข่าวไทยรัฐทีวี ดิฉันรัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ครับขอบคุณคุณรัชนีนะครับ